ที่ภูเก็ตชายฉกรรจ์บอกว่ามาจากไฟแนนซ์นะครับ

ไปยึดรถในลานจอดรถในห้างเลยคุณพระราพร
แล้วคนขับรถอะแล้วเจ้าของรถอะอุ้มเขาไป
อุ้มเซ็นคืนมานะเซ็นคืนมา
ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะว่าผมไม่ให้รถ

แต่คนพวกนี้แต่คนพวกนี้อยู่ๆก็ออกมาถึง
ออกมาถึงมันก็ มันก็อยู่ๆผมออกมา ได้เจรจาแล้วนะครับ
มันก็เปิดประตูรถแล้วไม่ถึงไม่รู้มันเปิดได้ยังไง
นี่นะครับผู้ร่วมคดีผู้ร่วมแก๊งนี้ด้วย
ไม่ต้องครับผมเห็นชัดเห็นหน้าผมชัดๆเลยครับ
แล้วก็หน้าคุณด้วย ไม่ต้องปิดหน้าครับ
อย่ามาจับ เนี่ยนี่ครับ นี่ครับ
ชื่ออะไรก็ไม่มีนะครับไม่บอกชื่อไม่แจ้งชื่อ
หมายสารอะไรก็ไม่เอามานะอันนี้นะครับ

ผมไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ
ไม่ได้ครับผมถ่าย เพื่อผม ปกป้องทรัพย์สินของผมผม นำรถ
นี่แหละครับมากันสี่คนบอกว่ามาจากไฟแนนซ์นะครับ
เข้ามาคุยเรื่องการค้างชำระค่างวดรถหกงวดเป็นเงินเท่าไหร่
แสนกว่าบาทพยายามจะไปยึดรถเก๋งคันนี้
เป็นรถฟอร์ดนะสีขาวเจ้าของรถไม่ยอมฮะ
เถียงกันอยู่แล้วก็ถ่ายคลิปต่างคนต่างถ่ายเอาไว้
มีการยื้อยุดกันจนเสื้อกล้ามของเจ้าของรถหลุดเลยนะ

คุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นี่ตอนที่ยื้อยุดกันนะครับ
เป็นลานจอดรถนะครับของห้างแห่งหนึ่งกลางเมืองภูเก็ต

ผู้สื่อข่าวไปคุยกับนายกุลวิทย์อายุสามสิบสองปีเจ้าของรถเล่าบอกว่า
พยายามจะมายึดรถโดยไม่มีเอกสารหลักฐานยืนยันตัวตน
เขาก็เลยต้องปกป้องทรัพย์สินของเขา
ก็ยื้อยุดกันอยู่นะครับเขาสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวเพราะถูก ถูกกดหน้าอกด้วย
ก็นะครับให้เขาเนี่ยลงลายมือชื่อส่งมอบรถคืนให้โดยเขาไม่เต็มใจ
ผู้เสียหายยอมรับว่าก็ค้างค่างวดจริงแหละหกงวดเป็นเงินประมาณหกหมื่นกว่าบาท
เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีเรามีปัญหาเรื่องของสภาพคล่อง

แล้วเขาก็ ขับรถผมไปโดยให้ผมนั่งข้างไป ใช่พอไปถึงที่สำนักงานจริงๆเพื่อนเขาก็พาผมไปที่โกดังเก็บรถเลยเขาไม่ได้พาผมไปสำนัก
ผมก็ ผมก็ การเงินไม่ดีอะมันก็ลอยช็อตกันบ้างปกติแต่ผมยอมรับผิดในส่วนนี้แต่ว่าในใน
ก็ยอมรับให้เขาทำตามขบวนการการกฎหมายของเขาไป
แต่ที่ผมยอมไม่ได้คือการกระทำของของคนทั้งสี่คนมันไม่
ใครบนโลกนี้ที่มันจะสามารถไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้
ไม่ว่ากรณีอะไรก็ตามตำรวจเขาจะไปจับโจรไปจับผู้ร้ายคดีร้ายแรง
เขายังต้องแสดงตัวตนก่อนเลย
ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความแล้วนะครับที่สพทหลางตำรวจก็บอกว่า
เดี๋ยวจะเรียก สี่คนนี้มาสอบสวนต่อไปครับ ผมก็ไม่ ให้เข้ารถ